ที่ทราบกันดีว่าสาวแคทอริยาเนี่ยเธอเชื่อว่าตัวเองเป็นลูกหลานพญานาค
ซึ่งก่อนจะลงมือทำสิ่งใดก็ตามต้องไปไหว้ขอพรจาก
ปู่พญานาคตลอดเวลา นอกจากนี้ค่ะยังได้มีอีกหนึ่งสิ่ง
ลูกทุ่งสาวนั้นเชื่อว่าทำให้ชีวิตเธอปัง
แล้วก็ดังมากแล้วก็รวมถึงเป็นที่รู้จักในวงการลูกทุ่งด้วย

เครือเถาหลงหรือเครือเขาหลง

ที่ได้มาจากแฟนคลับท่านหนึ่งคุณผู้ชม

ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเรื่องนี้บอกกับบันเทิงไทยรัฐ
เป็นที่แรกเป็นที่แรก

เชื่อกันว่ามีพลังอันเล่นลับลึกลับซ่อนอยู่
ส่งผลให้แบบในด้านเสน่ห์มหานิยม
ทุกคนหนุ่มเขาป่าเมียมาหาน้องหมดแล้วนะ

อันนี้ได้มาจากแฟนคลับท่านหนึ่งที่เขาหวังดี
ตั้งแต่ได้มาชีวิตหนูรุ่งเรืองในทุกด้าน

เป็นพี่ที่รักมากเหมือนกันค่ะ
ให้มาคือแกมีแค่สองอัน
เป็นเขาเรียกเครือเขาหลงค่ะ

อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

น้องแคทจะไม่เหมือนกับจะไม่ค่อยได้รางวัลเท่าไหร่

ได้วันนั้นแล้วหนูก็ได้ติ๊บวันนั้นเลยประมาณ

ใช่ค่ะจากที่หนูไม่ค่อยได้มา
หนูก็เลยแบบบางวันที่คนอื่นไม่ได้อะ

อันนี้คือก่อนที่จะป่าเมียดังด้วยนะ

เออได้ติ๊บสี่ห้าพันตอนนี้อุ้ย

ยังเหลือบ้างไหมสักเส้นสองเส้นขอแบ่ง
เราอยากได้ติ๊บบ้างอยากได้อยากมีคนหลงบ้าง